แล้วก็ให้ลูกดื่มลูกเนี่ยเป็นเด็กฝาแฝดนะคะเด็กผู้ชายอายุแค่หนึ่งขวบเจ็ด
เดือนลูกสองคนเนี่ยฝาแฝดก็ดื่มแล้วพ่อเองก็ดื่มคือฆ่าตัวตาย
แล้วก็ให้ลูกดื่มด้วยอะสุดท้ายเสียชีวิตกันสามศพอะค่ะแต่ว่าตอนที่
เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยน้องฝาแฝดเขายังหายใจอยู่นะคะหายใจรวย
รินก็พยายามส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องทั้งคู่ก็เสีย
จดหมายลาตายแล้วก็เขียนเอาไว้เป็นข้อข้อข้อเลยแล้วคนที่ไปเจอ

แต่ว่าตัวสามีเนี่ยก็ขอเอาลูกไปดูแลเขาก็ให้
เขาก็อะโทรหาโทรไม่ติดไปหาที่บ้าน
เปิดประตูไม่ได้ก็เลยต้องแบบโอ้โหให้คนมาช่วยงัดช่วยดู

งัดประตูเปิดประตูบ้านเข้าไปได้แทบเป็นลม
ดูสิฮะโอ้โหจดหมายเนี่ยเขียนยาวเลย
เนี่ยค่ะทั้ง สามีทั้งลูกฝาแฝดเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
เมื่อเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะที่วัดดาราธิวาส
อำเภอสังขาจังหวัดสุรินทร์มีพิธีชาปนกิจศพเด็กชายฝาแฝดนะคะ
เด็กชายจิรณัฐโสรจันทร์หรือน้องนินจา
และเด็กชายจิระนันโสรจันทร์หรือน้องโชกุล
อายุแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะคะ
เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่พ่อก็คือนายสมชายพิมพ์เงินอายุสี่สิบห้าปี
กรอกยาพิษนะคะเป็นยากำจัดศัตรูพืชผสมน้ำ

ตัวเองก็ดื่มด้วยฆ่าตัวตายตาม
เสียชีวิตสามศพแล้วก็ทิ้งจดหมายลาตายเอาไว้
แล้วจดหมายลาตายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เขียนเป็นข้อเป็นข้อไว้เลยนะ
ระบุถึงติ๊กติ๊กก็คือชื่อเล่นของภรรยา
ก็บอกในลักษณะที่ว่าไม่ต้องมางานศพนะ

ห้ามแยกศพพี่กับลูกนะ
แล้วก็บอกเลยว่าตามหายังไงก็ไม่เจอ
ไปตายที่อื่นอะไรแบบนี้ค่ะเป็นลักษณะของการตัดเพาะ ครับ

มีปัญหากันในครอบครัวค่ะตัวนายสมชายพิมพ์เงินเนี่ย
เขาก็ทะเลาะกับภรรยานางสาวจิราพรโสรจันทร์อายุยี่สิบปี
เรื่องก็คือนายสมชายเอารถของพ่อตาแม่ยาย
ก็คือรถของพ่อแม่นางสาวจิราพรเนี่ยนะเอาไปจำนำ
ทำให้ทั้งสองคนก็แยกกันอยู่ตัวนางสาวจิราพรกลับไปอยู่ที่บ้าน
บ้านพ่อแม่ในอำเภอสังขะยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
นายสมชายไปขอรับลูกชายฝาแฝดขอรับมาดูมาเลี้ยงหน่อย
ทางภรรยาก็ยอมให้ไปแต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุสลดแบบนี้
พิธีชาปนกิจก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคะ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน
ศพของเด็กชายฝาแฝดก็ทยอยเผาทีละศพอะค่ะ
นางสาวจิราพรเองร้องไห้เป็นลมล้มฟุบนะคะ
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางสาวจิราพรแม่ของเด็กชายฝาแฝด
เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าสาเหตุที่แยกกันอยู่กับสามี
แยกกันอยู่มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยก็เพราะทะเลาะกัน
เรื่องที่สามีเอารถของพ่อแม่ตัวเองไปจำนำติดการพนันด้วยไม่ทำงานด้วย
เวลาเลี้ยงลูกก็ไม่ช่วยเลี้ยงไม่ช่วยดูแลไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทุบตีเธอกับลูกนะคะแต่ว่ายี่สิบเก้ามกราคมเนี่ย
มาขอรับลูกไปเล่นขอไปเลี้ยงเธอก็ให้
สามีก็เป็นพ่อเธอก็ให้
โทรบอกว่าไม่ต้องห่วงนะพาลูกกลับมาถึงบ้านแล้ว
เธอก็ไม่เอกใจอะไร พอตอนเช้าจะไปรับลูกกลับ ครับ
ติดต่อไม่ได้ตามไปหาถึงบ้านเปิดประตูไม่ได้
ว่าล็อกบ้านหมดเลยอะค่ะสุดท้ายต้องไปส่องดู
งัดบ้านเข้าไปสุดท้ายพอเปิดเข้าไปได้
ภาพที่เห็นก็คือสามีกับลูกชายฝาแฝดนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ คือวันก่อนวันก่อนที่จะไปเขาโทรมาบอกว่าเนียงมารับลูกนะ แต่ก็ไม่รู้คือเขาบอกว่ามารับเย็นๆเดี๋ยวพี่พาลูกกลับบ้าน
รับเย็นๆหนูก็ คือวันนั้นหนูก็ทำงานด้วยแล้วมันเย็นแล้วก็ไม่ไม่กล้าไป เพราะว่าเขาเคยเขาเขาขู่ว่าเขาจะทำร้ายลูกแล้วตัวเราเองเราก็เลยคิดว่าลูกของเขาเขาคงจะไม่ทำหรอก
แต่ที่เขาโกรธน่าจะโกรธเราที่พาลูกมาอยู่นี่มากกว่า
เราก็เลยคิดว่าไปตอนเช้าดีกว่าไปยังไงตอนเช้าคือมันสว่างเนอะ
ก็ตัดสินใจไปตอนเช้าก็ไปแต่เช้าเลยไปกับแม่
ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเห็นภาพแบบนั้น
แต่หนูไปเปิดประตูหน้าบ้านมันปิดหนูก็เลยเดินอ้อมเข้าไปหลังบ้าน
แต่ประตูหลังบ้านมันก็ยังเปิดอยู่ ก็เปิดได้แต่ไปเคาะประตู
ก็ไม่มีเสียงมีแต่เสียงทีวีที่เปิดอยู่ เรียกโทรหาเขาก็ไม่รับ
ก็เลยตัดสินใจไปดูที่หน้าต่าง เปิดเปิดประตูหน้าบ้านแล้วไปดูที่หน้าต่าง
แล้วก็เปิดหน้าต่างไปก็เห็นหนูก็ตะโกนบอกชาวบ้านเท่านั้นให้เขาช่วย
แม่ก็ไปเรียกคนที่เขา สามารถที่จะมาช่วยได้หนูก็คิดว่าลูกหนูยังไม่เป็นอะไรหรอก
หนูก็เลยตัดสินใจเอาไม้ไปตีประตูบ้านหนูก็โทรหาตำรวจ ตีหนูตีประตูบ้านไม่ได้
หนูก็เลยโทรหาตำรวจตำรวจเขาก็บอกว่าใจเย็นนะอย่าเพิ่งตกใจ
ไปเรียกคนแถวนั้นไปช่วยเปิดประตูก่อนเผื่อเด็กยังไม่เป็นอะไร
พี่สาวเขาอะค่ะพี่สาวแท้ของเขาที่อยู่บ้านข้างค่ะ
แกถามว่าไอ้แฝดไปไหนแกก็ถามหนูอย่างนี้หนูก็ตะโกนบอกแกว่าพี่ไอ้แฝดตายแล้วไอ้แฝดตายแล้วหนู
เนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าบ้านล็อกไงก็ต้องทุบประตูอะ
บอกคิดอย่างเดียวเลยนะว่าจะต้องรีบเอาลูกออกมาพาไปหาหมอให้เร็วที่สุด
พอดีตำรวจก็มาก็เอาลูกขึ้นรถตำรวจไปหาหมอ
ไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนั้นลูกยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า

ไม่ค่ะหนูหนูไม่รู้หนูคิดแค่ว่าคิดแค่ว่าลูกหนูยังไม่ตายหนูคิดว่าลูกหนูยังมีชีวิตอยู่
หนูก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นจริง
เขาเคยบอกเราไหมว่าเขาจะฆ่าตัวตายจะทำร้ายลูก
เขา วันวันที่เขามาเอาลูกอะค่ะคือเอาแยกกันอยู่เนาะเขาแยกกันอยู่ได้เกือบเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
ก็ไม่เคยพูดว่าว่าร้ายนะคะเขาก็ไม่ได้พูดว่าเขาอันนี้เราหรือว่ายังไง
เขาก็ถามว่า แบบเหมือนหนูก็บอกเขาว่าหนูก็บอกเหตุผลของหนูว่าหนูขอเวลาหน่อยหนูอยากอยู่กับลูก
หนูไม่ได้ไปไหนเลยหนูก็อยู่เลี้ยงลูกที่บ้าน เขาก็ถามว่าหนูมีคนใหม่ไหมหนูก็บอกเขาว่าไม่มีหนูไม่ได้มีใคร
แต่สิ่งที่เขาทำคือหนูน่ะหนูเสียไปทุกอย่างแล้วคือไปอยู่กับเขาคือหนูต้องเหมือนกัดก้อนเกลือกิน
หนูต้องใช้เงินเพียงยี่สิบบาทซื้อไข่เพื่อพาลูกกินไป แต่ละมื้อแต่ละมื้อ แล้วคือหนูโกรธเขาที่ว่าเขาเอารถแม่หนูไปจำหนูก็เลยโกรธ
หนูก็เลยพาลูกมาอยู่ที่นี่จนกว่าจนถึงวันนั้นนะคะเขามาเอาลูก เขาก็บอกเขาพาลูกกลับไปถึงบ้านเขาก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะลูกถึงบ้านแล้ว หนูก็ไม่ได้เอะใจหรือว่าอะไรเลย